คุยกับตำรวจเจ้าของคดีหน่อยกันแล้วกันเพราะว่าอยู่ในสายแล้วจะได้ฟังความคืบหน้ากันด้วยนะครับ
ท่านพันตำรวจโทวรากรชัยวงศ์นะครับท่านรองผู้กำกับการสอบสวนกองกับการสี่นะครับ
ของกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับ
แจ้งความที่สนบางบัวทองแล้วก็ตั้งแต่สิบหกสิงหาแล้วก็เลื่อนทบทวนกลับมาที่บกสทสองครับ ครับ
ตอนนี้เป็นเราดูแล้วเป็นรูปแบบไหนยังไงหรือว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมีคนโดนเยอะไหมฮะ
โดนโดนเยอะครับเพราะว่าลักษณะหน้างานของแอปดูดเงินเนี่ยจะจะกลับเข้ามาในของสอททั้งหมดครับ
ครับก็อันนี้ก็คือกรณีที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดิน

แล้วเรางี้เราสืบสวนหรือว่าไล่ยังไงต่อครับท่านครับในการที่จะไปถึงตัวคนก่อเหตุ
ช่วงที่ข้อมูลที่ได้จากสำนวนที่ตอนสำนวนตัวจริงเนี่ยผมได้ช่วงประมาณกลางเดือนกันยานะครับ

เบื้องต้นเมื่อได้สำนวนเสร็จเนี่ยก็ต้องดูตรวจสอบว่าข้อมูลจากที่คำให้การของพระอาจารย์เป็นไงบ้าง
แล้วก็บัญชีมีการอายัดเบื้องต้นหรือยังแล้วก็ แต่เบื้องต้นผมทำการอายัดเงินเส้นเงินของธนาคารไปทางซ้ำอีกครั้งแล้วครับ
ตอนนี้ระหว่างอยู่ระหว่างรอข้อมูลจากทางธนาคารครับ
หมายถึงว่าเงินเนี่ยเราเราเช็คได้ไหมฮะว่าโอนไปที่ไหนอะไรยังไงที่ดูดไปฮะ
ของพระอาจารย์ที่ข้อมูลที่ได้มาเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับแต่ว่าชื่อบัญชีเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าก็ทำการอายัดซ้ำ

ทั้งสามแอป ของหลวงพ่อที่อยู่ในแบงค์ที่ถูกดูดออกไปเนี่ยไปที่บัญชีหนึ่งที่เป็นชื่อภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ว่าเราต้องดูจากข้อมูลธนาคารอาคารสงเคราะห์ส่งกลับมาว่า
บัญชีนี้เป็นชื่อใครชื่อชื่อหมายเลขสามหลักหรือว่าที่อยู่ที่เขาใช้การเปิดบัญชีครับ
เงินทั้งหมดในแอปแบงค์ของหลวงพ่อเนี่ยเข้าไปที่บัญชีนี้หมดเลยไหมฮะ
เงินผมต้องดูอีกทีแต่ว่ายอดเงินในคำให้การเขาบอกเป็นยอดยอดเดียวคือหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทครับ
แสดงว่าบัญชีนี้อาจจะเป็นบัญชีม้าหรือจะบัญชีใครก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันมุ่งไปที่บัญชีนี้
แล้วมันจะไปต่อจะไปถอนออกไปไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวต้องไปไล่ต่อ

อืม ยากไหมฮะคดีพวกนี้ในการที่จะไป
มันต้องยังก็ต้องใช้เอกสารนี้เป็นหลัก
เพราะฉะนั้นในการแจ้งคือการพิสูจน์ตัวตนว่าคนร้ายที่แท้จริงคือใคร
มันแน่ชัดอยู่แล้วว่า บัญชีเปิดด้วยชื่อใครธนาคารอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็เส้นเงินมันก็จะค่อนข้างยาวพอสมควรน่าจะยาวพอสมควรนะครับ
คือส่วนมากสิ่งที่เราตามได้ก่อนจะเป็นพวกบัญชีม้า
แต่มันจะขยายผลจะขยายผลไปต่อได้มากน้อยขนาดไหนตรงนี้นี่แหละเนี่ยตรงนี้ฮะท่าน
ตรงนี้ตรงนี้มันต้องอยู่ที่ว่าต้องอยู่ที่ส่วนใหญ่ครับ ตั้งแต่ คดีความลักษณะที่ที่มีการแจ้งความ
จากการที่ดูเบื้องต้นนะครับ ครับ คือคนร้ายเนี่ยจะค่อนข้าง
เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราเราในการสืบสวนแนวทางไหนเขาก็จะวางวางเหมือนกล
กวนให้แนวทางสืบให้มันให้มันซับซ้อนมากขึ้นครับ
ท่านรองภูมิกับมันมีอยู่กรณีหนึ่งคือพอเกิดเหตุครั้งแรกที่ทางหลวงพ่อท่านถูกดูดเงินไปหมดแล้วเนี่ย
แต่หลวงพ่อท่านไม่เชื่อแล้วล่ะ แล้วบอกอ่าเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่
ท่านก็เลยโทรไปหาตำรวจนายหนึ่งที่เป็นเจ้าของคดีใช่ไหมฮะหลวงพ่อ

อ๋อท่านท่านพอดีเลยฮะท่านวรากรพอดีเลยหลวงพ่อท่านบอกวันนั้นได้คุยกัน
แล้วหลวงพ่อท่านบอกอยากจะให้มาเนี่ยบอกมันบอกให้โทรมาใหม่

อธิบายเข้าใจครับเพราะว่า วันก่อนอาจจะยุ่งเรื่องหลายเรื่อง

จะใช้ร้อยผมว่าร้อยละร้อยครับใช้ ลักษณะการโทรโดยใช้ระบบ วี โอ
ซึ่งเป็นระบบการโทรทางอินเทอร์เน็ต แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่
ตะเข็บชายแดนหรือว่าอยู่ประเทศเพื่อนบ้านครับ
โทรมาจะเป็นกลุ่มแก๊งเลยโทรมาว่าเป็นนู่นนี่
อ้างว่าเป็นหน่วยงานราชการหรืออ้างเป็นนู่นเป็นนี่ครับ

เราไม่สามารถระบุให้แน่ชัดว่าอยู่ที่ไหน อืม พระอาจารย์คือเขาเข้าใจพระอาจารย์ว่าเนี่ยทำไมไม่อยากให้อ่าล่อซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมอยากรู้ว่าถ้าอาจารย์เพราะว่าพระอาจารย์โดนเคสเกี่ยวกับแอปดูดเงินเนี่ย ขั้นตอนแรก
เราไม่ควรติดต่อเขาแล้ว เพราะว่าบางทีเขาเราเขาอาจจะส่งพวกลิงก์เราเราอาจจะเผลอไปกดอีกครับซึ่งอันตราย อ่าคือเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยแล้วกันนะครับ
พอดีพอครั้งที่สองที่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่ท่านฟังตอนแรกอะ
ที่ว่าหลวงพ่อไม่เชื่อแล้วแล้วบอกให้โทรมาใหม่เนี่ย
หลวงพ่อท่านก็เลยโทรหาท่านรองภูมิกับวรากร
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะโทรมาใหม่นะตำรวจจะมารอไหม
เผื่อจะได้ดักจับได้อะไรได้ดักฟังได้หรือว่าจะได้รู้ว่าเป็นใคร
แต่ว่าท่านรองภูมิกับวรากรบอกว่าในแง่ของการปฏิบัติเนี่ย
คือต่อให้ไปไปรอฟังมันอะไรมันเนี่ย
มันก็อาจจะไม่ได้นำไปสู่การจับกลุ่มตรงนั้นได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพราะว่าโจร
เขาเขาไม่ได้อยู่ระแวกนี้หรือว่าเขาอ้างแอบอ้างอะไรก็ได้ครับ
ส่วนใหญ่ที่ในทางสืบสวนที่เคยเคยเจอมาเนี่ยฮะ

ค่อนข้างยากครับว่ามันอยู่ที่ไหนแน่ชัด
เพราะมันหลอกได้ว่าเขายืมนู่นยืมนี่ครับ
แต่หลวงพ่อท่านเลยมองว่าแม่ทำไมตำรวจไม่อยากทำงานเชิงลุกเหรอมารอดักจับคนร้ายอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ได้แอบถามหาครับโทษทีคือวันก่อนนี่คือไม่ไม่ได้อธิบายพระอาจารย์ให้ให้ไปต่างครับ อ่าอ่าลองอ่า
อธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือเหมือนเหมือนที่บอกมาสักครู่นี้ใช่ไหมฮะ

ท่านครับคดีลักษณะแบบนี้มีมากมายกี่พันกี่หมื่นคดีฮะณขณะนี้
โอ้ นับไม่ถ้วนครับเพราะว่าตอนนี้มันมันกระจายกระจายกัน
มันคือมันเหตุเกิดผมว่าคือลักษณะของกฎหมายที่ที่ที่เปลี่ยน
ใหม่พรกรใหม่ที่ช่วยในการเอาโทษบัญชีม้าหรืออะไรต่างเนี่ย
ผมว่าก็เป็นเป็นแนวทางที่ดีในส่วนหนึ่งแต่ส่วนแต่อีกส่วนหนึ่งครับคือ
มันเหมือนกับขยะที่มันเกิดขึ้นทุกวันปริมาณเท่ากันทุกวันนะแต่ว่า
ในเชิงการประชาสัมพันธ์และรูปแบบแผนพฤติกรรมคนร้ายจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ

มันทำให้ยากในการป้องกันในส่วนหนึ่งแล้วก็
เหยื่อในการถูกหลอกเนี่ยมีมีทุกอาชีพครับ
ครับโอกาสในการได้ทรัพย์สินคืนของของผู้เสียหายเนี่ย
มากน้อยขนาดไหนฮะ
มันอยู่ขึ้นมันขึ้นอยู่กับการอายัดเงินที่ที่เร็วหรือไม่
อย่างเคสพระอาจารย์ผมเหมือนจะมันน่าจะมีเงินค้างท่ออยู่บางส่วนนะครับ
ครับอ่าก็ต้องรีบไปอายัดเงินก่อนใช่ไหมอืม

เอาละวันนี้ได้ได้ความคืบหน้าตรงนี้แล้วนะฮะ
เป็นว่าก็คือกำลังไล่สืบอยู่เส้นทางการเงินในเคสของหลวงพ่อนะครับ

ดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภู
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง